ภายใต้การนำของนายบุญเกียรติโชควัฒนาค่ะ
ยึดถือหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในการบริหารงาน
รวมทั้งยังเรียนรู้พระอัจฉริยภาพด้านงานศิลปะของพระองค์ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นอัครศิลปินด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้กับถอดสูตรนักธุรกิจน้อมนำพระราชดำรัสกับคุณพีรวัตร อัธนาคค่ะ
ทุกครั้งที่เห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินและทรงงานอย่างหนักในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ผ่านทางภาพข่าวโทรทัศน์

ภูมิใจและทราบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ตั้งแต่เราจำความได้เราก็เห็นพระเจ้าอยู่หัว มาโดยตลอด นะฮะ
ทั้งทั้งที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่ได้มาอยู่ใกล้เราเลย
แต่เราเห็นในโทรทัศน์ นะจนเหมือนกับว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่ใกล้ชิดเรามากเหลือเกิน
จริงๆมากกว่าผู้ใหญ่ อีกหลายๆท่านนะฮะ
ปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยนะ
ถ้าถามว่าเราเห็น เห็นเขามากกว่าพระเจ้าอยู่หัวไหม
บางทีเราอาจจะบอกได้ว่าเราเห็นพระเจ้าอยู่หัวมากกว่า ญาติผู้ใหญ่ของเราซะอีกนะฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นความทรงจำที่ที่อยู่ในใจผมเนี่ยมาโดยตลอด
ว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่อยู่ใกล้ชิดเรา
ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดทางด้าน ด้านกายภาพนะฮะทางด้านพระวรากาย
แต่ใกล้ชิดเราทางด้านจิตใจ
บุญเกียรติยกย่องและเทิดทูลพระอัจฉริยภาพด้านงานศิลปะทุกแขนง

สมกับที่พระองค์ทรงเป็นอัครศิลปินแห่งแผ่นดิน
พระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่ เก่งทางด้านดนตรีอย่างเดียวนะ
เป็นศิลปินนะฮะ ในอีกหลายๆด้าน
คือคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงทำจัง

ท่านพระองค์ทรงเป็นศิลปินที่ที่หลากหลายมากเลยทีเดียว

การใส่ใจด้านดนตรีของพระองค์พระองค์ท่าน
เป็นอะไรที่ ที่ ที่ ยิ่งใหญ่มากทีเดียว
ในฐานะคนตระกูลโชควัฒนา
ตระกูลใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่ายึดหลักคุณธรรม
เป็นแกนนำในการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนาน
ตามหลักคำสอนของคุณพ่อผู้ให้กำเนิด
นั่นคือดรเทียมโชควัฒนา
ยังมีอีกหนึ่งบุคคลที่บุญเกียรติ
ตั้งใจศึกษาเรียนรู้หลักคำสอน

นั่นคือพ่อแห่งแผ่นดิน
พระองค์ท่านทำในสิ่งที่ดี

มีความอดทน ในในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ต้องเข้าถึง

นะอันนี้เป็นสิ่งที่ผม สัมผัสได้
จากการที่เห็นในพระราชกรณียกิจต่างๆของพระเจ้าอยู่

ไปในทิศทางนั้นนะฮะคือ

คุณพ่อก็เดินตามเจริญรอยตามเบื้องยุคลบาทอยู่แล้ว

แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าอยู่หัว
ทำอยู่เป็นประจำก็คือเรื่องของการเป็นผู้ให้ พระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ให้
ให้ตลอด นะฉะนั้นใน ในเครือสหพัฒน์เนี่ย นะรวมทั้งคุณพ่อและผมเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ให้
บุญเกียรติย้ำว่าแม้ในหลวงรัชกาลที่เก้า

แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
พระองค์จะยังคงอยู่ในความทรงจำ
และทรงสถิตอยู่ในใจของประสบกรณิกรตลอดไป

พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ไปไหน

ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวผมได้ตลอดไป
สิ่งที่ยังอยู่กับเราตลอดไปก็คือ

ให้กับประชาชนชาวไทยนะซึ่ง
ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่ได้หายไปไหน

วัฒน์อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน